ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
การเข้าไปหาของป่า ไปหาสัตว์ป่าแล้วก็ถือปืนกันไปเพื่อนกันไปไปด้วยกันเนี่ย
สุดท้ายแล้วแทนที่จะยิงสัตว์นึกว่าสัตว์ปึ้งไปเนี่ยมันเป็นเพื่อน
อ่าผู้ชายสองคนเพื่อนกันไปหาของป่าด้วยกันจะไปหาหมูป่า ค่ะ
คนที่ฝ่ายยิงเนี่ยบอกว่าเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มก็นึกว่าหมูป่า
ก็ซัดใส่เลยเปรี้ยงเข้าไป โอ้โหเข้าหน้าเพื่อนฮะที่มาด้วยกัน ยิงแม่นซะด้วย
เสียชีวิตคาที่ นี่เกิดขึ้นหลายเหตุการณ์นะ ลักษณะ แบบนี้ นี่นะฮะ ค่ะ หลายครั้งมาก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสองพฤษภาคมนะครับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ
ถ้ำผาไทยจุดสกัดชั่วคราวแม่หยวกในเขตอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง
ได้รับแจ้งจากกำนันตะบนปงดอนนะฮะซึ่งเป็นกำนันในพื้นที่เนี่ยฮะ
บอกว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในป่าลึกบริเวณ ห้วยปังเคาะห้วยแม่ตาหลวง
ท้องที่บ้านแม่ตาในหมู่หกตะมนต์ปงดอนอำเภอแจ้ห่ม
อยู่ในเขตพื้นที่เตรียมประกาศอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทยนะฮะ
เจ้าหน้าที่อุทยานกับทางตำรวจสพแจ้ห่มก็ต้องเดินทางเข้าไปนะครับ
คือรถเนี่ยไปไม่ถึงนะครับทุกผู้ชมครับกู้พงกู้ภัยก็ไปไม่ถึง
ต้องจอดรถแล้วก็เดินเท้าเข้าไปเข้าไปในป่าลึกอีกห้ากิโลเมตร
จึงถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยฮะสภาพก่อนไปถึงจุดนั้นที่ต้องจอดรถแล้วเดินเข้าไป
เห็นไหมฮะป่าลึกแบบนี้เลยเข้ามาหาของป่าหาสัตว์ป่ากัน
ไปถึงจุดเกิดเหตุเจอศพนายกันทรมียันอายุห้าสิบปี
เป็นชาวบ้านไฮหมู่สามตะบนปงดอนนะฮะ
เสียชีวิตในสภาพถูกยิงด้วยปืนลูกซอง
บาดแผลเป็นลักษณะแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
มีแผลชะกันที่ใบหน้าแล้วก็ลำคอหลายรูนะฮะ
ศพเนี่ยสภาพนอนหงายอยู่ขาทั้งสองข้างพาดอยู่บนท่อนไม้
แล้วที่หน้าตักผู้ตายมีปืนยาวอยู่กระบอกหนึ่งเป็นขนาดจุด๒๒
ที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าปืนลูกกรด
เป็นปืนลูกกรดติดกล้องเล็งหนึ่งกระบอกนะฮะ วางอยู่ที่หน้าตัก
เจ้าหน้าที่ก็ นำร่างห่อผ้านะครับแล้วก็ใช้วิธีมัดติดกับท่อนไม้ไผ่ยาว
แล้วก็ต้องแบกหามออกมาจากป่านี่ฮะต้องเดินออกมารถเข้าไม่ถึงนะครับ
ป่าลึกเข้าไปอีกห้ากิโลเมตรจากจุดจอดรถ
ส่วนคนก่อเหตุที่ยิงเขาเสียชีวิตเนี่ยไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับ
ก็เข้ามอบตัวกับตำรวจนะฮะชื่อว่านายวินัยห้องแพรอายุห้าสิบห้าปี
อยู่หมู่บ้านเดียวกันเพื่อนหมู่บ้านเดียวกัน
นายวินัยห้องเพเนี่ยบอกว่าเมื่อกลางดึกคืนวันที่หนึ่งพฤษภาคม
นายวินัยกับผู้ตายคือนายกันทรพากันไปเข้าป่าไปล่าสัตว์
จะไปล่าสัตว์บนเขา ตอนนั้นพอไปถึงจุดแถวในป่าเนี่ย
ก็แยกกันใช้ไฟส่องตามมุมมืดเพื่อหาสัตว์นะฮะ
จังหวะนั้นเนี่ยนายวินัยบอกว่าเขาเห็นเงามืด
ลักษณะเงาตะคุ่มตะคุ่มแล้วดวงตาเป็นไฟแดง
คือเขาใช้ไฟไฟฉายที่ส่องเนี่ยติดอยู่บนศีรษะ
ซึ่งนายวินัยเนี่ยบอกว่าเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มแล้วมีดวงตาเป็นไฟแดง
คิดว่าหมูป่าแน่ก็เอาปืนลูกซองยาวเนี่ยที่ถือมาเนี่ย
กระสุนชนิดลูกเก้านะฮะยิงใส่ทันทีครับ
พอเข้าไปดูอ้าวเข่าแทบสุดเพราะเหยื่อกระสุนไม่ใช่หมูป่า
แต่คือนายการทรเพื่อนที่มาด้วยกัน คือนัดเดียวแต่ว่ามันกระจายฮะ
ตอนนั้นเขาบอกว่าเขาตกใจมากทำอะไรไม่ถูกนะครับ
เพราะว่าเพื่อนก็เสียชีวิตแล้วแต่ก็มืดแล้วตีหนึ่งกว่านะฮะ
ก็เลยต้องรอจนรุ่งเช้าฮะก็ไปมอบตัวกับตำรวจแล้วก็แจ้งเหตุ
ก่อนที่เขาจะมาตรวจสอบแล้วก็พบศพนะครับ
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหากับนายวินัยสามข้อหา
คือฆ่าคนตายโดยประมาทนะครับแล้วก็เรื่องของการมีอาวุธปืน
โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธปืน

ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ส่งคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุข
ไปตรวจสอบนะคะไม่ได้ไปล่าหมูป่ากับเขา
ไปตรวจสอบลงพื้นที่ก็ไปเจอกับนายวินัยนี่แหละค่ะ
คือนายวินัยได้รับการประกันตัวออกมาแล้ว
นายวินัยเลยพาคุณกิติศักดิ์ไปชี้จุดเกิดเหตุด้วยกันเลย
เขาบอกว่าทางเนี่ยค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ลัดเลาะขึ้นเนินเขาข้ามลำห้วย

นี่ติก็นั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์ไปเลย

ระยะทางมันค่อนข้างไกลหลายกิโลค่ะ
แล้วไม่ใช่ว่าเออแล้วไม่ใช่ว่ามอเตอร์ไซค์อย่างเดียวจะไปถึงนะ
พอขี่มอเตอร์ไซค์ไปหลายกิโลเมตรแล้ว
ต้องเดินเท้าต่อเข้าไปอีกค่ะ
ซึ่งระหว่างทางนายวินัยเขาก็เล่าให้คุณกิติศักดิ์ฟังนะว่า
นาทีนั้นน่ะไม่รู้เหมือนกัน
ว่าทำไมเขาถึงมองเห็นนายกันทรเป็นหมูป่าไปได้
ฉายที่อยู่บนหัวก็ไม่ได้เปิด
แต่สิ่งที่เขาเห็นเขาเห็นเป็นแค่เงาตะคุ่มตะคุ่ม
แล้วก็เห็นดวงตาสีแดงสะท้อนแสง
คือเขายืนยันว่าไฟฉายบนที่สวมหัวศีรษะของผู้ตายเนี่ย
ไม่ได้เปิดเอาไว้ ไม่ได้เปิดค่ะและเลเซอร์จากปืนก็ไม่ได้เปิด

เห็นแสงสะท้อนเหมือนเป็นตาของสัตว์สีแดงอะค่ะ
แล้วเขาก็เห็นว่ามันเป็นหน้าหมูป่า
คือถ้าคิดในแง่หลักวิทยาศาสตร์นะไอ้แสงสะท้อนที่เห็นเนี่ยผมว่า
ก็คือไฟฉายจากศีรษะตัวเองที่ส่องไปอะ ใช่ค่ะ
แม้ว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ได้เปิดไฟใช่ไหม แต่เราเปิดไง
แต่มันมีดวงดวงไฟที่เป็นแก้วแก้วกระจกกระจกอะมันก็อาจจะสะท้อนกันได้ตรงนั้นไง
ใช่ค่ะแต่คือเขาก็บอกเขาไม่รู้ว่าเขาเห็นหน้าเพื่อนเป็นหมูป่า
เขาก็เลยตัดสินใจลั่นไกลไปเลยอืม
พอยิงเสร็จเขาบอกตอนยิงเสร็จแล้วก็ยังเห็นเป็นหมูป่าอยู่นะครับ
ต้องเดินเข้าไปดูใกล้ใกล้นี่แหละถึงเห็นว่าอ้าว
ไม่ใช่หมูแต่เป็นนายกันทรนอนแน่นิ่งจมกองเลือดอยู่
เขาบอกว่าเป็นความเชื่อนะคะหลายคนก็มองว่าเวลาเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย
พูดจาลบหลู่เป็นอาถรรพ์เจ้าป่าเจ้าเขาหรือเปล่าเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนเข้ามาล่าสัตว์ด้วยกัน
แล้วก็ถูกยิงตายแบบนี้มาแล้วครับตอนเข้าป่าตัวเขาอะไม่ได้พูดจาลบหลู่อะไรเจ้าป่าเจ้าเขานะ
แต่นายกันทรมีพูดจาลามกซึ่งชาวบ้านเขารู้กันดีว่าไม่ควรพูดเวลาเข้าป่า
รู้ หันมาอีกทีหนึ่ง หมูป่ามาแล้วเว้ย มันเปิ่ม ลักษณะมันเป็นยังไงครับที่เราเห็นหมูป่านะ เห็นหมูป่ามันมันเป็นหัวยาวออกมาเลย หัวมันได้ยาว หัวอย่างหมูป่าเลย ครับ ครับ แล้วเนี่ยครับ
ตามันเห็นเลย เห็น มันเป็นแสงเลยครับ เพราะได้คนเรานะถ้าตาคนเรามันเห็นแสงนะ มันยังไงมันส่งแสงอะไรมั้งเรื่องแสงครับ ครับ
เนี่ย ผมมาปรับปรับไฟ
แล้วเห็นบอกว่าตรงนั้นก็มีคนตายประจำใช่ไหมพี่
ตายตายแล้วสามคนล่าสุดนะครับ

คือก็ต้องบอกว่าชาวบ้านเขาเชื่อกันนะคะเรื่องอาถรรพ์ต่างนานา
แม้กระทั่งนายสมเกียจรักเหล่าญาติของนายกันทรผู้ตายก็บอกเหมือนกันนะว่า
พอรู้ข่าวก็ตกใจแล้วก็เสียใจมากเขาเคยได้ยินมาเหมือนกันว่าป่าตรงเนี้ย
เคยมีคนเข้าไปล่าสัตว์แล้วก็ยิงกันเองตายมาแล้วเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
ทำไมเป็นพรานเข้าไปล่าสัตว์แล้วถึงเห็นภาพแบบนั้นหรือมันจะมีอาถรรพ์เจ้าป่าเจ้า
เขาจริง รู้สึกเสียใจกันอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตรงที่ไหนก็เป็น ที่ในเมตตามาเจออะไรมานะครับ เห็นบอกว่าตรงตรงนั้นนี่มันมันเป็นยังไงครับตรงนั้นมีใครเสียชีวิตมาแล้วกี่คนครับผม อ่าแต่ผมทราบมาก็มีอยู่คนหนึ่งนะ
ครับ ครับที่เสียมานะครับ เสียกันในลักษณะยังไงครับก็ลักษณะก็เนี่ยฮะ
แบบยิงกันแบบนี้แหละครับ เข้าไปล่าสัตว์นะครับ ครับ
ไปล่าสัตว์ก็ส่วนมากก็ประมาณสักเที่ยงหรือตีหนึ่งตีสองพวกนี้ส่วนมาก
เวลาสัตว์อะไรมามันก็จะ เห็นคนเป็น เป็นแบบว่าเป็นหมูเป็นคนเป็นหมู
เป็นสัตว์อะไรต่างๆนะ แล้วก็บางทีก็ยิง กันมาก็เป็นแบบนั้น
เพราะว่าเจอแบบนี้หลายเคสแล้วหนึ่งเลยมันกลางคืนมันมองอะไรเห็นไม่ชัด
แล้วก็สองอาวุธเนี่ยเป็นปืนผ่าหน้าไม้อุบัติเหตุแบบนี้มันเกิดขึ้นได้
หลายศพแล้วนะฮะลักษณะแบบนี้ท่านผู้ชม